เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีที่จังหวัดระยองค่ะ
จากคดีที่เรื่องไม่เป็นเรื่องแค่ถุงแกงก็แทงกันได้นะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากที่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นช่างทำสีรถยนต์ในอู่เดียวกันค่ะ
เสร็จแล้วคนหนึ่งเนี่ยเกิดโมโหหิวตามหาถุงแกงสองถุงในตู้เย็นไม่เจอ
สุดท้ายไปถามกับเพื่อนเกิดการชกต่อยถกเถียงกัน
และคว้ามีดจ้วงแทงเพื่อนจนตายคาที่
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้คดีเพื่อนฆ่าเพื่อนเป็นยังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ นี่คือภาพนาทีชีวิตอาสา
ภัยสยามระยองปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายวุฒิศักดิ์สหัสโชติวัย สี่สิบแปด ปีหลังถูกมีดแทงใต้ราวนมซ้ายอาการสาหัสนอนจมกองเลือดก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนาแต่ทว่าคมมีดเข้าจุดสำคัญ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจตายในภายหลัง
คืนวันที่สามพฤษภาคมตำรวจสภ.นิคมพัฒนารุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บ้านชั้นเดียวในตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองเป็นอู่ทำสีรถยนต์
พบเพียงกองเลือดและมีดทำครัวทูตมรณะตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุคือนายหำวัยสี่สิบไม่ได้หลบหนีไปไหนขังตัวเองอยู่ในห้องพักด้านหลัง
ตำรวจพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายจึงยอมจำนนออกมาพบตำรวจในสภาพเมาแอ เจ้าตัวละล่ำละลักให้การ
บอกทำไปเพราะโมโหเรื่องหากับข้าวหาแกงถุงไม่เจอจึงเกิดทะเลาะกับผู้ตาย
โดนผู้ตายตบหน้าจนเกิดชกต่อยกัน
ตนสู้ไม่ไหวจึงคว้ามีดจ้วงแทงไปหนึ่งครั้งจนล้มฟุบ
มันตบหน้าเรา มันตบหน้าเปี้ยเปี้ยสองครั้งสามครั้ง.
อดคล้องกับคำให้การของเฉลียวสมัยเอี่ยมเพื่อนบ้านที่เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุนายหำมานั่งดื่มกินกับตนแล้วลุกจากวงเล่าบอก
เดี๋ยวมาหายไปสักพักก็กลับมาพร้อมกับบอกว่าแทงเพื่อนตายแล้ว
ด้วยความเมานายหำยังเอามีดมาจี้ตนเอง
แต่ทว่าไม่ได้ทำร้ายก่อนที่เขาจะทิ้งมีดแล้ววิ่งไปเก็บตัวอยู่ในห้อง
ช่างแอร์อีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเห็นผู้ก่อเหตุเข้ามาในบ้าน
โวยวายหาถุงแกงสองถุงที่อยู่ในตู้เย็นแล้วหายไป
จังหวะนั้นผู้ตายอาบน้ำเสร็จเดินออกมาพอดีจึงทะเลาะชกต่อยกัน
ตนเข้าไปห้ามแต่ไม่ทันจังหวะผู้ตายเผลอก็ถูกนายหำใช้มีดจ้วงแทงแทบมิดด้าม
บ้านพักเดียวกันเจ้าของอู่ซื้อกับข้าวมาให้ทุกวัน
แต่วันนี้ถุงกับข้าวหายทำให้นายหำโมโหหิวประกอบกับความเมา
จึงก่อเหตุไม่คาดฝันจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แค่ถุงแกงก็แทงกันได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน